ยาริเป็นโจรเป็นขโมยอะไรเลย

โจรมือใหม่รายนึงไปขโมยมอเตอร์ไซค์ป้ายแดงของเจ้าของ
ขโมยไปพร้อมกุญแจเลยย่ามใจกะว่า

เจ้าของไปเจอเข้านี่มันมอเตอร์ไซค์ฉันนี่น่ะ

แล้วก็เนี่ยค่ะทั้งตำรวจอาสาแล้วก็กู้ภัยไตรคุณธรรม
เขาก็เข้าควบคุมตัวนายสิบประภาษณ์อุทยานิกวัยยี่สิบแปดปี

ตำบลหนองรีอำเภอเมืองชนบุรี
คือเจ้าของก็คือนายดำรงสิทธิสารวัยยี่สิบห้าปี

รถมอเตอร์ไซค์เขาหายไปพร้อมกับกุญแจ
ก็ไปแจ้งความที่สพเมืองชนบุรีไว้แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ
ตำรวจมาเจอ พอมาเจอเสร็จปุ๊บก็เห็นนายสิประภาสเนี่ยเดินลับๆล่อๆเหมือนจะหนีเข้าไปในป่าตำรวจก็เลยวิ่งไปรวบตัวได้ทัน ตอนแรกปฏิเสธนะ ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่องไม่ใช่ของผม ผมไม่ได้ขโมย แต่สุดท้ายมันไปไม่รอดนะคะหลักฐานคามือขนาดนี้
ทำไมครับ ไม่ได้เอาครับ ไม่เอาอะแล้ว
รถอยู่กับเราได้ไงครับ ก็คือมาสองคนมากับเพื่อน พอมากับเพื่อนปุ๊บแล้วทีเนี้ย ผมอะกำลังจะเดินกลับ

ตลาดกลางซอยขี่ตามคุณมาคุณขี่มาคนเดียว
คุณบอกว่าขี่มากับเอ็กเอ็กซ์เป็นใครอยู่ที่ไหน

ตำรวจก็ถามแรงไปเขาเป็นมนุษย์ร่องหนเหรอ
คือเขาคือเห็นถึงความพยายามอยากจะเอาตัวรอดนะคะ
แต่มันไม่ได้หรอกคุณเพราะเจ้าของเขาเห็น
เขาก็ตามมาเรื่อยแล้วเขาก็แจ้งตำรวจด้วยนะคะ
สุดท้ายก็ต้องจนมุมด้วยพยานหลักฐานยอมรับไปโดยระเบียบค่ะ
ตำรวจอาสาเขาบอกว่าอย่างที่บอกนะเจ้าของเขาเจอเจอจ่ะเลย

เบื้องต้นก็ตั้งข้อหารักรถเอาไว้ก่อนนะคะ
แล้วก็จะสอบสวนอย่างละเอียดอีกครั้งด้วย